เอาคุณผู้ชมมาดูกรณีนี้หน่อยหลายคนมองว่าน่าจะเป็น
คดีตัวอย่างกรณีหวยได้นะคะ

ที่ตอนแรกทะเลาะกันบอกว่าเนี่ยตกลงกันเรื่องหวย
พอถูกหวยสามสิบล้านปุ๊บงวดเมษายนอืม
ปรากฏว่าป้าติ๋วเบี้ยวไม่ยอมให้เงิน
ไม่ยอมแบ่งเงินป้าติ้นก็เลยไปแจ้งความ
แต่สุดท้ายเรื่องราวทั้งหมดกลายเป็นป้าติ้นกุเรื่องขึ้น
สารพิพากษาแล้วนะคะจำคุกสิบสองเดือนค่ะ
ไม่รอลงอาญาด้วยนะคะ
เมื่อวานนี้สารอาญาถนนรัชดาพิเศษนัดฟังคำพิพากษา
คดีที่นางเรวดีหาแก้วหรือว่าป้าติ้น
ตกเป็นจำเลยในความผิดฐานแจ้งความเท็จ
กลั่นแกล้งให้ผู้อื่นรับโทษทางอาญา
ในคดีหวยสามสิบล้านที่คำชโนธ
อย่างที่บอกไปว่าป้าติ้นเนี่ยแกไปกล่าวหาว่านางจรูนเฮก
หรือว่าป้าติ๋วยักยอกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
เลขสามเก้าสองเจ็ดแปดห้าจำนวนห้าใบ
งวด หนึ่ง เมษายนปี สองพันห้า
ที่บอกว่าไปซื้อด้วยกันตอนไปทำบุญที่คำชโนธ

ติ้งแกไปแจ้งความเอาผิดนางสุดารัฐน้อยนิด
หรือป้าดาด้วยนะในลักษณะเดียวกันที่สนประเวท
ครั้งนั้นเนี่ยบอกว่าถูกหวยสามสิบล้านเหมือนกัน

คือไปแจ้งความแบบเดียวกันแต่คนละคนและคนละปี
เท่ากับป้าติ้นเนี่ยอ้างว่าถูกถือหวยสามสิบล้านสองปีซ้อนเลย
สารพิจารณาตามพนักงานสอบสวนสพดงเย็นจังหวัดอุดรธานี
ไปตรวจสอบแล้วนะคะว่ามีคนมาขึ้นรางวัล

มันไม่ได้รวมอยู่ในชุดเดียวกันห้าใบ
ลายมือชื่อที่จำเลยอ้างว่าลงไว้หลังสลากก็ไม่มี
ไม่มีการแก้ไขไม่มีการขูดลบใด
เพราะฉะนั้นการกระทำของจำเลยหรือว่าป้าติ้น

สารพิพากษาว่าจำเลยมีความผิด
ลงโทษฐานแจ้งข้อความแก่พนักงานสอบสวน
เพื่อแกล้งให้บุคคลใดต้องรับโทษ

แต่คำให้การของป้าติ้นมีประโยชน์อยู่บ้างค่ะ

เป็นจำคุกเป็นเวลาสิบสองเดือนไม่รอลงอาญา
ส่วนป้าติ๋วคนที่ถูกกล่าวหาว่ายักยอกลอตเตอรี่เนี่ยนะ
แกก็โล่งใจบอกสู้มาสองปี
วันนี้พิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองได้แล้ว
ทีนี้เรื่องนี้มีพยานอีกคนนึงคือนายสมจิตนะคะ
เป็นพ่อค้าลอตเตอรี่ชาวจังหวัดเลย ขายคำชะโน
ขายหวยอยู่ที่คำชโนธเนี่ยนานกว่าสิบปีแล้ว
ก็มาแจ้งพนักงานสอบสวนสพดงเย็นว่าถูกป้าติ้นเนี่ย
จ้างให้ไปหาต้นคั่วลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งมาช่วยเป็นพยานนะคุณ

ทีนี้ไฮไลท์อีกอย่างที่มันเกิดขึ้นในคดีนี้
คือวันที่สองฝ่ายเขาไปสาบานต่อหน้าวัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือวัดพระแก้ว
เดี๋ยวให้ฟังเสียงป้าติ้งแกสาบาน
เพราะว่าสารตัดสินแล้วว่าแกผิดและแกสาบานด้วยว่ายังไงก่อนหน้านี้ ข้าพเจ้านางเรวดีหาแก้วขอเชิญวิญญาณ พูดผีปี
ศาจสัมภเวสีเร่ร่อนอดอยากที่อยู่แต่บริเวณนี้และดวงจิตวิญญาณทั้งหลายที่สิงสถิตอยู่ณที่นี้จงมาเป็นสักขีพยานและมาทำตามคำสาบานนี้ให้เป็นจริงด้วยเถิด
ข้าพเจ้า นางเรวดีหาแก้วขอสาบานว่า
สิ่งที่ข้าพูดมาทั้งหมดนั้นเป็นความจริงทุกประการ
หากข้าใส่ร้ายนางจรูนและนางสุดารัฐ
ขอให้วิญญาณอันชั่วร้ายทั้งหลายที่สิงสถิตอยู่ณที่นี้
จงมารุมทำร้ายข้าขอให้ข้าถึงแก่ความตายภายในสามวันเจ็ดวัน
โอ้โหสาบานเองเลยนะตายในสามวันเจ็ดวันนะ
คือเอาจริงนะคุณคนเชื่อเขาก็เชื่อนะ
ก็ใครจะกล้าสาบานขนาดนี้ แต่คนไม่เชื่อ ก็ไม่เชื่อ
ญาติและทนายของป้าเต้นก็ยื่นหลักทรัพย์ทันทีเลยนะคะ
เป็นเงินสดหนึ่งแสนบาทขอประกันตัวสารก็มีคำสั่งอนุญาต
ให้ประกันปล่อยตัวชั่วคราวค่ะผู้สื่อข่าวก็เลยถาม
ติ้นบอกจะอุทธรณ์ไหมป้าติ้นบอกยังไม่รู้ยังไม่ได้คิดอะไรเลยตอนนี้
ส่วนกรณีป้าติ้นกล่าวหาป้าดาว่ายักยอกสลากกินแบ่งห้าใบที่บอกว่าปีห้าเก้าอะค่ะจำได้ไหม
ล้านบาทศาลอาญามีนบุรีนัดฟังคำพิพากษา สามสิบ กันยายนนี้
เดี๋ยวรอลุ้นนี่เคสหนึ่งถ้าคดีนี้สารตัดสินไปในทิศทางเดียวกันอีกเนี่ย
น่าคิดนะ แล้วเขาเลยบอกว่าเอ๊ะมันจะเป็นบรรทัดฐานสำหรับกรณีหวยสามสิบล้านนั่นสิฮะ
คดีอื่นไหม ถูกต้องถูกต้องต้องระวังกันด้วยนะฮะอย่าไป อย่าไปแบ่งกันซื้อ
เพราะมันเวลามันถูกขึ้นมามันเป็นเรื่องเป็นราวอะ หรือถ้าจะทำแบบนั้น
เขียนเลยค่ะเขียนเหมือนเขียนเป็นแบบเอกสารสัญญาลายลักษณอักษร
ลงลายมือชื่อให้มีพยานชัดเจนเรื่องทางกฎหมายมันจะได้ไม่ยุ่งยากใช่ฮะ